คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะ
ในอำเภอเมืองลบบุรีโรงงานพ่นฝุ่นปูนซีเมน
ลอยฟุ้งกระจายไปตามถนน

ฝุ่นปูนซีเมนยังไม่หมดค่ะ

แล้วจะหายใจออกได้ยังไงคะ มา เรื่อยๆแบบนี้มันดำแบบโอ้นี่มัน ไม่ฝุ่น แล้วมั้งเนี่ย
นี่คือกล้องวงจรปิดจากบ้านหลังนึงบันทึกเอาไว้ได้
โรงงานผสมปูนซีเมนฝั่งตรงกันข้ามปล่อยฝุ่นมาแบบนี้
แล้วลอยเข้ามาในบ้าน เดือดร้อนมากนะคะ โอ้
นี่พี่อุ๋ยคุณผู้ชมดูสิคะคือชาวบ้านเขาทนไม่ไหว
แล้วก็มีข้อความว่าควันยังขนาดนี้แล้วกลิ่นจะขนาดไหน
อย่าว่าแต่ตากผ้าเลยมะเร็งถามหาแน่นอน
หน่วยงานไหนช่วยชาวบ้านได้บ้าง

เปิดประตูบ้านยังไม่ได้เลยนะทุกวันนี้
เหตุเกิดที่โรงผสมปูนแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรีค่ะ
มะเร็งถามหานี่น่าเป็นห่วงมากนะมันเป็นไปได้สูงนะคะ

ถ้าสูดดมแบบนี้ทุกวันนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบบ้านของเจ้าของโพสต์อยู่ตำบล

เจ้าของโพสต์ไปทำงานก็เลยได้คุยกับน้องชายคนโพสต์
อายุยี่สิบสามปีเขาพาเดินดูรอบบ้านเลยค่ะ
คุณผู้ชมลองดูนะคะรอบบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นผงจากปูนซีเมน
เกาะตามพื้นนี่นี่อื้อหือ
รังเริงอะไรฝากระป๋องฝาถังต้นไม้หลังคา โอ้นี่ตากผ้าเอาไว้นี่
เบาะรถจักรยานยนต์ นี่เสื้อผ้า ทุกอนูของบ้าน มีแต่ฝุ่นแบบนี้
โอ้โหเราได้ข้อมูลมาว่าคือฝั่งตรงกันข้ามของบ้านหลังนี้ค่ะ
นี่ดูตุ๊กตา เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด
แล้วประกอบกิจการเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างค่ะพี่อุ๋ยมันห่างกันแค่สิบเมตร
ช่วงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นการล้างแผ่นปูนประจำเดือน
ก็ไม่รู้ว่าทำไมปูนที่ตกค้างมันจะฟุ้งกระจายออกมาขนาดนี้
แล้วไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้หลังเดียวนะคะหลายสิบหลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบ
เราเอาภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังเดียวมาเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ
นี่มันคือปูนซีเมนที่ตกค้างอยู่เหรอ ใช่ค่ะพี่อุ๋ยแต่มันเกิดคำถามนะคะว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไหม
ทุกวันหรือเปล่าบ่อยขนาดไหนเหตุการณ์นี้มันก็ไม่บ่อยหรอกค่ะ
แต่มันจะมีฝุ่นละอองจากปูนซีเมน จะมีเสียงดังในช่วงที่คนงานมาทำงาน
อันนี้ทั้งวัน ก็มีคนงานมาคอยฉีดน้ำดักฝุ่นอยู่บ้าง อืม
มันไม่ได้บ่อยมาก แต่มันก็ก็เป็นระยะระยะ
คือไอ้แบบนี้มันมันไม่ควรจะบ่อยหรือไม่บ่อย

พูดถูกมันไม่ควรมีเลยมันไม่ควรมีเลยจริงค่ะ

เล็กฝุ่นน้อยเขาก็เขาก็เดือดร้อนแล้วล่ะ

ฟังเสียงน้องชายเจ้าของโพสต์นะคะ
ทุกวันก็มีแค่ฝุ่นธรรมดาแต่ว่าเมื่อวันที่เกิดก็เป็นปูน
นั้นเห็นเขาบอกเขาล้างแท้งปูนบ้าง แต่แต่ก็ไม่ไม่มีใครเอา
น้ำมาฉีดหรือว่าอะไรก็ปล่อยตาม

อยู่ฝั่งตรงกันข้ามบ้านหลังนี้นะคะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราแจ้งเข้ามาว่า

เมื่อวานรถบรรทุกปูนเอาปูนมาใส่ท่อ
แล้วท่อลำเลียงปูนมันแตก
ฝุ่นปูนเลยฟุ้งไปทั่วชุมชน
ขอโทษชาวบ้านด้วยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ประกอบธุรกิจมา ยี่สิบ ปี

ที่มันเกิดจากเรื่องปงเรื่องปูน